โปรดติดตามตอนต่อไป

พี่กิ๊ก มีคนมานะมีคนกำลังขึ้นบ้าน

เอาผ้าคุมโปรงคุมหัวตัวเอง
คนชาวบ้านก็จะรู้ดีว่า

และมีอยู่คืนนึงที่แกร้องแล้วเสียงมันเงียบ

แม่ของพี่ยอดเสียชีวิต
สนองเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับและแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสมนต์ดำตอนนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณเป้ครับสวัสดีครับคุณเป้ค่ะสวัสดีครับพี่แจ๊กสวัสดีครับเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ครับแน่นอนว่ามันไม่ใช่
แต่มันเป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำที่ทุกวันนี้เนี่ยเขายังมีการถกเถียงกันอยู่ ว่าเฮ้ยตกลงมันมีหรือไม่มีแล้ววันนี้เรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันชื่อเรื่องว่ากรรมสนอง แน่นอนนะครับว่าเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคุณไสยมนต์ดำมันจบไม่สวยทุกเรื่องนะเดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องนี้ของคุณเป้เป็นยังไงครับ อืม ครับ ได้ครับพี่ คือเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่พี่สาวคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังเขาชื่อว่าพี่จินะฮะพี่จิเนี่ยเขามี
สัมผัสพิเศษ หรือที่เราเรียกกันว่าสัมผัสที่หกที่ได้รับรู้ถึงเรื่องวิญญาณหรือความลี้ลับ ที่คนธรรมดาเนี่ยมองไม่เห็น พี่จิเล่าให้ผมฟังว่าจุดเริ่มต้นของแกเนี่ยในสมัยเด็กๆตอนอายุสัก สามถึงสี่ ขวบฮะกำลังเข้าป หนึ่งอะพี่แจ๊ค เขาก็เด็กๆกันนะก็ไปโรงเรียนทีนี้ก็ไปนั่งเล่นแล้วก็อืมครับ อืม วิ่งเล่นเล่นซ่อนหากันตาม ภาษาเด็กๆอะฮะ นะครับก็ ช่วงหนึ่งครับพี่เขาวิ่งไปตรงที่เหมือนกับเป็นกำ ครับ
กำแพงของโรงเรียน อ่าฮะทีนี้ก็เหมือนเห็นคนแก่คนหนึ่งเป็นลุงคนแก่ๆคนหนึ่งยืนอยู่ตรงบริเวณที่เป็นกำแพง อืม
แล้วก็ฝักมือเรียกอีหนูอีหนูมาแอบตรงนี้สิ
เหมือนเรียกเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเคเพื่อนหาไม่เจอหรอก
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นพี่จีก็บอกว่าเพื่อนเนี่ยกำลังเหมือนกับวิ่งหาเขาอยู่
ด้วยความที่เขากลัวที่จะโดนเหมือนกับจะโดนโป้งหรือโดนอะไรอย่างนี้
เขาก็วิ่งแอบไปในในซอกนั้นมันเป็นซอกเล็กที่เด็กมันเข้าไปได้นะฮะ
แล้วก็พี่จีก็เลยคานเข้าไปในซอกนั้นก็แอบไปอยู่สักพักใหญ่ใหญ่
ก็ไม่เห็นมีเพื่อนคนไหนเลยมาหาเขา เขาก็เลยเฮ้ยก็เลยคานออกมาคานมา
ออกมาจากในซอกนั้นนะฮะพอคานออกมาปุ๊บทีเนี้ย พอพี่จิออกมาทั้งตัว
พี่แจ๊คเด็กแถวนั้นที่วิ่งตามหาแกอยู่กรี๊ดแตกกันหมดเลย
แล้ววิ่งหนีกันหมดทั้งอาคารเลยอะเพราะว่าแกไม่ได้ออกมาแค่ตัวเปล่า
แกไปหยิบหัวกระโหลกของคนตายออกมาดู
คือไปคว้าหัวกระโหลกในนั้นมีหัวกระโหลกเหรอ เฮ้ย ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นเด็กมันก็ตกใจแต่ว่าพี่จีแกไม่รู้ว่าไอ้หัวกระโหลกเนี่ย
มันน่ากลัวหรือมันเป็นอะไรนะแกก็เลยถือเล่นอยู่ตรงนั้นเหมือนกับมองซ้ายมองขวา
ทีนี้เสียงมันดังจนถึงกับพะโลงคนหนึ่งพะโลงเนี่ยก็อยู่บริเวณตรงนั้นไง ครับ
เขาบอกอย่ามาเล่นโยนมาทิ้งไปเขาดุเขาเอ็ดพี่จีอะพี่จีก็เลยเขาเป็นเด็กอะ
พอโดนผู้ใหญ่ดุก็เลยตกใจก็เลยโยนหัวกระโหลกนั้นเข้าไปในซอกนั้นกลับคืนไป
มันเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างโรงเรียนกับวัด

ก็จะมีการเอาอัฐิของผู้วายชน

มันใกล้ที่เป็นเมนเผาศพด้วย

เริ่มสัมผัสตรงนี้มาได้เรื่อย
จนพี่เขาอายุได้สิบเจ็ดปี
ก็ได้มาอยู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรประการ
กับอยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ
ก็มีบ้านหลังเล็กครับเป็นบ้านที่ไม่ใหญ่โตอะไรมากมาย

เขาได้ไปเห็นป้าคนหนึ่ง
เดินมาด้อมมองอยู่บริเวณตรงข้ามบ้านของแกเนี่ยนะฮะ
ก็ทุกคนจะรู้ดีว่าป้าคนนี้

ปล่อยเงินกู้ให้กับคนแถวนั้นนะฮะ
เสร็จแล้วอยู่มาวันหนึ่ง
ป้าคนนี้เขาก็ระดมคนคนงานมาเต็มเลย

เห็นการก่อสร้างตั้งแต่แรกเลย
ในการลงเสาเข็มในการทำทุกอย่างเลยมีการเชิญพระมาทำพิธีทุกสิ่งทุกอย่างป้าคนนี้เป็นคนลงมือหมด
เสร็จแล้วพอรู้มาทีหลังว่าบ้านหลังเนี้ย

และป้าคนนี้รักพี่คนนี้มาก
ก็คือพี่ออสลูกชายแกนะฮะ
แล้วก็พี่ออสเนี่ยก็ทำงานเป็นทหารเรือ

แล้วก็ยังมีฐานะอีกอะไรอย่างนี้
สาก็แบบจ้องมองพี่ออสมาก

พี่ออสเนี่ยได้ไปหลงรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง

ที่อยู่จังหวัดสมุทรการมาทำงานนะฮะแล้วก็มาชอบคอกับพี่
คว้ามาแล้วก็มามาหาคุณแม่แล้วก็บอกว่าคนนี้คนที่เขารัก แล้วก็แต่งงานด้วย ครับ คุณแม่ก็เลยเหมือนกับเออไม่ได้เอะใจอะไร

ก็เลยสร้างบ้านหลังนี้เพื่อไปเรือนหอ
ก็คือบ้านหลังนี้เป็นเรือนหอให้กับลูกชายตัวเอง

จากนั้นก็อยู่กันมาเรื่อย
พี่พี่จีบอกว่า
สองคนเนี่ยพี่ออสกับพี่กิ๊กเนี่ย
เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากนะฮะ
เขามาเข้ามาคุยมาอะไรทุกอย่างกับครอบครัวของพี่จีเนี่ย
จีเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าออกนอกในได้สบายเลย
นอนไปกินอยู่ที่บ้านของพี่ออสกับพี่กิ๊กได้สบายเลยนะฮะ
ก็เป็นอย่างนี้มาทุกวันทุกวันทุกวัน
จนวันหนึ่งครับพี่พี่จิเนี่ย

แล้วก็ต้องไปอยู่ที่กรุงเทพย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพนะฮะ
ก็เหมือนกับนานจะกลับมาที

แต่ข่าวเนี่ยก็ยังรู้ว่าพี่กิ๊กเนี่ยเริ่มท้อง
จากนั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่จิได้กลับมาเยี่ยมบ้าน
ก็ปรากฏว่าพี่กิ๊กเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้ว
เป็นลูกสาวน่ารักเลยนะฮะแต่พี่จีบอกว่าพอได้เข้าไปคุยกับพี่กิ๊กเนี่ยพี่กิ๊กเริ่มมีอาการเปลี่ยนไป จากคนที่ อ่า
เป็นคนที่ซึมเศร้าแล้วก็ไม่ค่อยพูดครับพี่แจ๊ค

ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่แกสังเกตได้คือว่า

พี่กิ๊กแล้วแฟนพี่อะแฟนพี่อยู่ไหนอะไรอย่างนี้ไม่เห็นมาเลย
แกก็พูดเหมือนกับปัดไปว่าพี่ออสคงงานเยอะ
อะไรประมาณนั้นแกก็เลยเห็นหน้าสีหน้าไม่พอใจหรือสงสารก็เลยไม่ได้ถามต่อ
จากนั้นแม่ของแม่ของ พี่จิเนี่ยก็เลยบอกว่า

เองไปอยู่เป็นเพื่อนกับพี่เขาสิ
เขาจะได้ไม่เหงามีอะไรจะได้คุยกันปรึกษาหารือกัน
โอเคทีนี้พี่จีก็เลยไปนอนอยู่บ้านหลังนั้น

ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าพี่จิเนี่ยก็นอนเล่นอยู่ตั้งแต่เล็กแล้วตั้งแต่

ตกกลางคืนนะครับพี่จีเนี่ยก็กางมุ้งกันอาบน้ำอาบท่า
เพื่อที่กางมุ้งกำลังจะนอนแล้ว
พี่กิ๊กเนี่ยเขาคว้ากระโถนมาเป็นกระโถนนะฮะแล้วก็บอกกับพี่จีว่า
จิ คืนนี้ถ้าปวดท้องอะไม่ต้องเข้าห้องน้ำข้างล่างนะ ไอ้ อืม
ตรงนั้นพี่จิก็เริ่มไม่เอกใจเลยเพราะว่าก็เคยใช้อยู่นะ
ที่เอกใจคำหนึ่งที่พี่กิ๊กบอกว่า
จิแล้วถ้าคืนนี้ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องทักนะ
ซึ่งคำนี้พี่จิเนี่ยเขาคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรมันต้องมีอะไรบ้างในบ้านหลังนี้
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็นอนคืนนั้นก็นอนหลับไป
พี่จีบอกว่าแกหลับลึกมากเลยพี่แจ๊ค
สะดุ้งตัวเหมือนรู้สึกตัวอีกทีตอนประมาณสักเกือบตีสอง
ได้ยินเสียงคนกำลังเดินขึ้นมาบนบ้าน
ซึ่งมันเป็นบ้านเหมือนเหมือนเป็นไม้ ใช่ครับ อ่าใช่ข้างบนเป็นไม้ ถูก
และน้ำหนักของคนมันหนักมากพี่แจ๊ค
มันทำให้กระดานบนกระดานที่บันไดขั้นบันไดมัน
แอดเอี๊ยดแอดหนักมากแกก็นอนฟังอยู่อยู่สักพักหนึ่ง

แกรู้ดีว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว
ทีนี้แกก็เลยหันไปมองพี่กิ๊กอะเหมือนกับจะบอกว่า
กิ๊กมีคนมานะมีคนกำลังขึ้นบ้าน
พี่แจ๊ครู้ไหมว่าพี่กิ๊กจะทำยังไง
เอาผ้าคุมโปรงคุมหัวตัวเอง พร้อมกับลูกอะ
แล้วกอดลูกแน่นกอดลูกตัวเองแน่นเลย
ตอนนั้นนะฮะเสียงตรงนี้มันก็ดังขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
จนมาถึงจะใกล้ประตูอยู่แล้วพี่จีแกตกใจ
ก็เลยไปเขย่าตัวจะเขย่าตัวบอกว่า

แต่พี่กิ๊กเปิดหน้าออกมาจากผ้าห่ม

พี่จิรู้ทันทีเลยไม่ใช่คนพี่แจ๊ค
เพราะว่าสีหน้าและท่าทางเหมือนกับพี่กิ๊กเนี่ย

ก็เลยเทิบตัวเองเข้าไปนอนใกล้
แล้วก็คุมโปรงกับพี่กิ๊กไปด้วย
พอตกเช้าพี่จีเนี่ยรีบออกจากบ้านหลังนั้นเลย

แม่หนูไปนอนที่บ้านหลังนี้แล้วนะ
แล้วก็เก็บเสื้อผ้ากลับที่กรุงเทพเลยวันนั้นเลยครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็พี่จิเนี่ย
ก็อยู่ที่กรุงเทพไม่มีข่าวแล้ว
แต่พี่กิ๊กเนี่ยต้องอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวกับลูกสาว
ซึ่งเขาเผชิญอยู่กับอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ

จากนั้นก็เหมือนกับคุณแม่ของทางพี่จีเนี่ยบอกว่า
ทางคุณกิ๊กเนี่ยพี่กิ๊กเนี่ยได้ติดต่อกับน้องสาวที่ต่างจังหวัด

แต่พี่แจ๊คอยู่ได้ไม่ถึงไม่ถึงสิบวัน

เพราะว่าน้องสาวของพี่กิ๊กเนี่ยนะฮะได้มาบอกว่า

เพราะว่าที่นอนทุกคืนเนี่ยมันมีเสียงแปลก
แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เขาสัมผัสได้ว่า

ไม่ว่าจะเป็นเสียงรูดขูดขีดตามกำแพงบ้าน
หรือก็มีอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงปีนไต่บนหลังคาอะไรอย่างนี้
แกก็เหมือนกับยังไม่เห็นภาพชัดเจน
มีอยู่คืนหนึ่งที่แกตัดสินใจไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
นอนอยู่คนเดียวก็เป็นห้องนะนอนอยู่

กำลังเอาของอะไรบางอย่างมากรีด ขูด
เหมือนกับชั้นล่างข้างบนอะไรอย่างนี้
ถ้าสงสัยนะ ก็เลยตัดสินใจพี่แจ๊ค

เห็นเป็นร่างคนแบบดำเงาเนี่ยตายปีนตาย

พอสายตากำลังจะแงะขึ้นไปมองที่บนหน้าต่าง

รู้ทันทีเลยว่าบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาแล้ว

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่สาวฟัง
พี่แจ๊ค พี่กิ๊กไม่มีท่าทางที่น่ากลัวหรือว่าหวาดกลัวแต่อย่าง
ตกใจอะไรเลยกับเรื่องที่น้องสาวเล่าให้ฟัง
เออ น้องสาวของแกบอกว่า
พี่กลับไปอยู่บ้านเราเถอะอย่าอยู่เลยที่บ้านหลังเนี้ย
มันไม่ธรรมดานะมันน่ากลัวมันมีเรื่องแบบเนี้ย
มันไม่ใช่บ้านคนที่เขาอยู่กันแล้วอะแต่พี่กิ๊กบอกคำนึงว่า
เขารักพี่ออสเขาจะรอพี่ออสกลับมา
แกก็เลยเหมือนกับไม่อยากไปยื้อไปล้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเก็บเสื้อผ้าย้ายออกไปวันนั้น
ตั้งแต่นั้นมานะฮะก็ผ่านมาเรื่อย
พี่กิ๊กเนี่ยก็รอรอพี่ออสรออยู่เรื่อยไม่มาสักที

แต่กลับมาการกลับมาของพี่ออสครั้งเนี้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอยู่
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์และก็นิสัยของเขานะฮะ
รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปคือคล้ำดำและไม่หล่อเหมือนเดิม

และที่เปลี่ยนไปจากกิริยาของเขาคือ ทะเลาะกับพี่กิ๊กเนี่ยคืนทุกวันเลย
จากทะเลาะกันเบาๆนะเสียงดังขึ้นดังขึ้นและสุดท้ายก็ตบตีพี่กิ๊ก
จนแม่ของพี่จิเนี่ยที่อยู่บริเวณตรงนั้นรู้สึก
ออสเปลี่ยนไปมากทำไมออสถึงเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนที่แต่ก่อนน่ารักไงอัธยาศัยดีแต่ทำไมเขาเนี่ยไม่เหมือนคนเดิมเลย ครับ
จากนั้นพี่ออสก็ไปไปมาสุดท้ายก็ไม่กลับมาอีกเลยหายไปเลย
จากนั้นพี่กิ๊กเนี่ยก็ยังรอคอยพี่ออสกลับมาเหมือนเดิม
รอแล้วรอเล่าก็ไม่กลับมาจนตัวเองทนไม่ไหวไง
ก็รู้ว่าแฟนตัวเองทำงานอยู่ที่ไหน เป็นทหารอยู่ที่ไหน
ก็เลยตามไปที่ทำงาน แต่ก็ไม่เจอพี่ออส เจอกับหัวหน้าของพี่ออส ครับ
พอเจอหัวหน้าเสร็จปุ๊บก็ตัวเองก็ไประบายระบายความในใจไปปรับทุกข์
ว่าพี่ออสเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียไม่เคยกลับมาเลยเป็นเพราะอะไร
ช่วยตามให้พี่ออสกลับมาทีได้ไหมแต่หัวหน้าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย อืม
กิ๊กเนี่ยไปหาทุกครั้งเลยนะไปบ่อยมากวันเว้นวันจนไปเกือบทุกวัน
ไปตามหาสามีตัวเองแต่ก็ไม่เจอเจอกับหัวหน้าเขานี่แหละ
แล้วก็ไปปรับทุกข์อยู่ตลอดเวลานะครับ จนตัวเองเนี่ยพี่กิ๊กเนี่ยสืบมาได้
จนรู้ว่าพี่ออสเนี่ยไปติดผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งรู้ว่าเหมือนกับกำลังจะแต่งงานกันแล้ว อืม
พี่แจ๊คโอ้โหพี่กิ๊กเนี่ยแกเป็นคนบ้านไงแกไม่อยากไปลบลาค่าฟัน
ไม่มีใครอยู่ในช่วงนั้นนะฮะ กลับบ้านนอกไป
จากนั้นนะ แม่ของแม่ของพี่จี ก็ได้เห็นพี่ออสอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าพี่ออสกลับมาครั้งนี้แม่เขาเป็นคนพาไปหาหมอ
เพราะว่าพี่ออสเริ่มไม่ไหวแล้วพี่แจ๊ค
เริ่มเริ่มผอมลงผอมลงซูบลง
จากนั้นแฟนใหม่ที่ที่คบกันอยู่ก็ทิ้งแกไปเลย
จากที่กินอะไรไม่ได้จนพี่ออสเนี่ยเริ่มกินไม่ได้ทุกกินทุกอย่างไม่ได้
แล้วก็ผอมลงผอมลงผอมลง จนไม่ไหวฮะ
คุณแม่เนี่ยพาไปหาหมอตรวจทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ทราบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร อืม
ทีนี้แม่ของพี่ออสเนี่ยก็เลยนึกถึงพระ
พระที่เอามาทำพิธีตอนแรก
ที่เอามาเจอบ้านที่มาอะไรเออใช่ครับ
ทำไมถึงมันน่ากลัวรุนแรงขนาดนี้
พอไปถึงพระรูปนี้ท่านมรณภาพไปแล้วพี่แจ

ใครชาวบ้านคนไหนที่บอกมีหมอดีหมอดังไหน

แต่สุดท้ายรักษาไม่ได้พี่แจ๊ค อืม

แต่ก่อนที่พี่ออสจะเสียเหมือนเขาทรมานมาก

แม่ของพี่ออสเนี่ยรับเรื่องนี้ไม่ได้เลย

แกเป็นคนที่รักมากแล้วก็ฝากอนาคตไว้กับพี่ออส
พอพี่ออสเสียตัวเองก็ซุดโทรมลง
แล้วสุดท้ายก็มีอาการเดียวกับลูกของแกเลย
โดยการที่มีอาการปวดท้อง
นะฮะแล้วก็ผอมลงผอมลงและก็กินอะไรไม่ได้
จากนั้นนะฮะก็คนชาวบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในบริเวณระแวกหมู่บ้านหลังนั้นนะ
ก็จะรู้ดีว่าแม่ของพี่ออส นอนโหยหวนร้องปวดท้องทุกคืน

ทุกคนจะรู้เลยว่าคืนนี้เสียงเนี่ยเป็นแม่ของพี่ออส

แกจะร้องอยู่อย่างนี้ทุกคืนทุกคืน
และมีอยู่คืนนึงที่แกร้องแล้วเสียงมันเงียบ

นั่นคือแม่ของพี่ออสเสียชีวิต

สามีของแกเนี่ยแล้วก็ลูกชายคนเล็ก
พอรู้ว่าแม่เสียนะก็เลยปล่อยบ้านหลังนี้ให้คนเช่า

พอคนมาเช่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่พี่แจ๊ค
แล้วก็บ้านสวยและเช่าในราคาที่ไม่แพงไม่แพง

สิ่งที่ทุกคนไม่ว่าใครจะมาอยู่บ้านหลังนี้
จะรักกันแค่ไหนสิบปียี่สิบปี

ต้องมีเรื่องหรืออะไรบางอย่างที่ต้องทะเลาะกันตบตีกัน

ใช่จนชาวบ้านเขารู้ว่าบ้านหลังนี้มันต้องคำสาป
เหมือนอะไรบางอย่างกับบ้านหลังนี้
ไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่ามาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้
ทีนี้เรื่องราวของบ้านหลังนี้มันก็เลยเงียบ

ทางลูกชายคนเล็กของแม่พี่ยอดที่เสียไป
ก็เลยตัดสินใจคุยกับพ่อบอกว่าขาย
ขายให้กับญาติที่สนิทสนิทกันในราคาที่ถูกมากพร้อมกับที่ดิน
จากนั้นนะครับก็บ้านหลังนี้ก็ถูกไปอยู่กับญาติแล้ว
ญาติญาติของลูกชายแกเนี่ยก็รู้ไงบ้านหลังนี้มีประวัติยังไง
ก็เลยไปเชิญไปนิมนต์พระมารดน้ำมนต์

แล้วก็สั่งลูกน้องให้ทุกคนเนี่ยลื้อบ้านหลังนี้พี่แจ๊ค ลื้อทั้งหลังเลย คนงานพอลื้อบ้านหลังเนี้ย พี่แจ็ครู้ไหมว่าเขาเจออะไร ต้องลื้อ เออ เนี่ยไอ้คำถามอย่างนี้นะ
กันพี่แจ๊คทุกทีเราจะได้ยินว่าหันหน้าเข้า ถ้าเป็นการทำเสน่ห์ปกติทั่วไปเนี่ยให้คนรักคนหลง

เป็นรูปปั้นที่หันหน้าเข้าหากันครับแต่นี่คือหันหลังชนกัน
หางออก แล้วก็มีสายสิญจน์พันรอบตุ๊กตาสองตัวเนี้ยแน่นหนาแน่นหนาเลย เออ
พอชาวบ้านเขาเจอตุ๊กตาตรงนี้เขารู้ทันทีแล้วบ้านหลังนี้ต้องมีคนทำของใส่
ทีนี้เรื่องราวมันก็กระจายไปทั่วพี่แจ๊คจะรู้ว่าคนชาวบ้านแถวนั้นเวลามันรู้เรื่องแบบเนี้ย
ข่าวมันรวดเร็วมากนะ ใช่ครับมันกระจายไปอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ไปสืบเสาะมาว่า ยิ่งกว่าโซเชียลอีกนะ
พอคลี่คลายเรื่องนี้มาแล้วก็คือว่า แม่ของพี่ออส เป็นคนทำของใส่บ้านหลังเนี้ย
แม่ของพี่ออสไม่เคยรักลูกสะพ้ายคนนี้เลยพี่แจ๊ค
เขาเป็นคนที่หมายมั่นปั้นมือที่จะให้พี่ออสเนี่ยรักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฐานะเท่าเทียมกัน
แต่ไม่อยากขัดใจลูกชายไงเพราะรักมากไม่อยากมีเรื่องกับลูกชาย
ก็เลยตามน้ำไป แต่ใจอีกทางหนึ่งคิดไปอีกอย่างหนึ่ง ใช่
จึงออกอุบายฮะการสร้างบ้านหลังนี้
และพระรูปนั้นแม่ของพิจิบอกว่าไม่ใช่พระไทย
การแต่งตัวการสวดมนต์ทำพิธีต่างมันไม่ใช่ของคนไทย

ซึ่งวันนั้นที่มีการนิมนต์พระมาที่บอกว่าจะมาทำบุญบ้านเอามาสวด

โห ซับซ้อนลึกลับจังเลยอะ
ใช่ครับพอเขารู้ว่าแม่แม่เป็นคนทำน่ะ
ก็ยังรู้สึกว่าพี่ออสกับพี่กิ๊กเนี่ยทะเลาะกันแล้วเลิกกัน

เขาก็ย้อนกลับไปทำของอีกรอบหนึ่งพี่แจ๊ค
เพื่อที่จะทำใส่ลูกตัวเองด้วยนะ
เพื่อที่จะให้ลูกชายตัวเองหลงรักกับผู้หญิงคนนั้น

ทำให้คู่นี้ทะเลาะกัน แล้วก็ไปทำอีกอย่างหนึ่งถูกต้อง
คือให้ลูกชายกับผู้หญิงที่หมายมั่นปั้นมือไว้รักกัน

ใช่ครับ ซึ่งตัวเองไม่ได้ไม่ได้รู้เลยว่ามันจะมีผลอะไรตามมา
ก็ไปทำเพื่อที่จะให้ลูกชายเนี่ยรักกับผู้หญิงคนนี้
แต่ก็อยู่ได้ไม่นานฮะ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่
เขาเชื่อกันว่าถ้าคนที่ถูกทำของเนี่ยทำผิดศีลหรืออะไรบางอย่างเนี่ย
ของตัวนั้นมันจะกัดกินตัวเองมันจะเข้าตัวเอง

ก็คือตัวเองเลือกทรมานทุกทรมานโดยการที่ไม่สามารถกินอะไรได้
และก็ต้องมาจบชีวิตด้วยอย่างทุกข์ทรมานนะพี่แจ๊ค
และอย่างที่เรารู้ว่าพอของสิ่งนั้นมันอยู่ในตัวของคนที่ถูกทำ
มันจะย้อนกลับไปหาคนทำนั่นก็คือแม่ของพี่ออส
แล้วพี่ออสแล้วแม่ของพี่ออสก็ ตายอย่างทุกข์ทรมานอย่างลูกชายแกเลย ครับ
จากนั้นก็เรื่องนี้ทุกคนก็เศร้ากันหมดเลยว่าไม่คิดคิดว่าแม่ตัวเองจะทำใส่ลูกได้ อืม
พี่กิ๊กที่อยู่จากจังหวัดวันหนึ่งแกได้มีโอกาสได้กลับมาที่จังหวัดสมุทรปราการ นะครับ ครับ
แล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานขายของที่ห้างนะฮะ อืม
แล้วก็ทุกวันนี้แกได้สามีใหม่ สามีใหม่ก็รักแกมากเลย
แล้วก็รักลูกสาวของแกด้วยเหมือนลูกแท้ของตนเอง
และสามีของของพี่กิ๊กทุกวันนี้ ก็คือหัวหน้าของพี่ออสแหละครับ
โอ้โห เหรอ ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงเลยนะพี่
เป็นหัวหน้าหมายถึงว่าเป็น ที่ตัวเองเคยไปปรับทุกข์
กลายมาเป็นความสงสารจากความสงสารกลายมาเป็นความรัก
อืมวันนี้ก็อยู่กินด้วยกัน ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยตัวของพี่กิ๊กก็หลังจากที่ผ่านเรื่อง เลวร้ายมานะ
ก็ยังมีทางดียังได้เหมือนกับหลุดพ้นจากบ่วงกรรมบางสิ่งบางอย่างออกมาได้
ทั้งตัวพี่กิ๊กเองแล้วก็ตัวลูกเองถูกไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำคุณสัยมนต์ดำ

แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่า
เรื่องพวกนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่มีจริง
มันมีอยู่จริงแต่อยากจะบอกอย่างนี้ว่า
ของปลอมก็มีของจริงก็เยอะ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคนหลายหลายท่านนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนอย่างเราคนที่เขาเป็นนักธุรกิจจ๋า
หรือแม้กระทั่งคนที่แบบมียศถาบรรดาศักดิ์

เขาเชื่อจริงนะครับว่าการทำคุณสัยมนต์ดำไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง
การทำให้คนมารักการทำร้ายคน
ทำให้คนเกลียดกันมันมีอยู่จริง
เพราะฉะนั้นเราฟังเรื่องนี้เราได้อะไรจากเรื่องนี้

ที่คุณแม่ของพี่ออสเป็นคนก่อขึ้นมา
โดยทำร้ายลูกสะพ้ายตัวเอง

มันก็กลับมาหาลูกชายของแกเอง
และมันก็วนกลับไปหาตัวแกเอง

เรื่องนี้ครับพี่จิเขาบอกว่าอยากจะฝากเรื่องนี้

เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนที่ไปทำแบบนี้
ใช้คำว่านิยามรับที่ผิดนะฮะ
ถูกมันไม่ใช่ความรักนะการทำแบบนี้
อย่าบอกว่ามันคือความรักมันไม่ใช่ความรัก
ไม่ว่าจะเป็นความความรักจากพ่อจากแม่

แล้วไปทำแบบนี้ใส่เขาโดยที่เขาไม่เต็มใจ
แจ๊คสิ่งที่มันตามมาคือมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเห็น

นะครับแล้วเรื่องนี้พี่แจ๊คลองฟังดีดีนะ
มันไม่ได้มีผีออกมาหลอกหลอนให้เห็นนะ
แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าผีมันคือคน
คือคนครับคือความคิดและจิตใจของคน
นั่นคือน่ากลัวที่สุดในโลกแล้วฮะ
กับคนที่มีความคิดและจิตใจที่ไม่ดีเป็นลบ
อันนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผี
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเป้พูดแหละครับว่า
สิ่งเหล่านี้อย่าไปยุ่งอย่าไปคล่องอย่าไปเกี่ยวมัน

การที่จะใช้วิธีการเหล่านี้
แล้วบังคับให้คนนี้มารักเรามาชอบเรา
มันไม่ใช่ความรักมันคือการบังคับ
กลับกันฮะไปใช้วิธีการแบบนี้ในการไปทำร้ายใคร

เหล่านั้นเนี่ยมันจะได้ผลแค่ช่วงแรก
หลังจากนั้นเนี่ยแหละครับคนที่ทำ
จะต้องรอรับผลกรรมจากสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมาก
นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะฟังให้เป็นอุทาหรณ์
ฟังให้เป็นเรื่องเล่าก็แล้วกันฮะ
คืนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่

มันฟังแล้วมันได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ำคืนวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราคุณเป้

และค่ำคืนวันนี้ครับสถานีผีดุของเราเวลาหมด

เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

เรื่องของคุณสัยมนต์ดำพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ